ช่วงนี้เรามาดูส่วนผสมของเมนูข้าวซอยน้ำซู่กันบ้าง ว่าจะมีอะไรบ้างไปพร้อมๆกันทั้งประเทศเลยค่ะ
เรามาดูส่วนผสมกันของข้าวซอยน้ำซู่ว่ามีอะไรบ้างนะครับเริ่มจากเส้นก่อนเลยป้าเอาเส้นอะไรเส้นหน้าตาเป็นยังไง

แต่มันก็แตกต่างจากเส้นก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กทั่วไปที่คนไทยกินกันนะลักษณะของเส้นจะเป็นนิ่ม

เย็นนี่นะแล้วเป็นน้ำซุปนี่ทำจากอะไรอะ

ประมาณสิบกว่าปีนี่แหละ

เปิ้ลวาชิตันกับของจินแดง มาที่เดียวกัน

เท่านั้นแหละ
น้ำซุปที่เรากำลังพูดถึงนี้นะคะ
เสมือนน้ำซุปของก๋วยเตี๋ยวนี่แหละค่ะคุณผู้ชม

ก็เปลี่ยนมาเป็นวิธีการหมักแทนนั่นเอง
โดยสูตรน้ำซุปของป้านางนะคะบอกเลยว่า
หมักมาแล้วประมาณ สามสิบสอง ปี
และการันตีว่าหมักโดยวิธีธรรมชาติ
ไร้สารเจือปนอย่างแน่นอน
และก่อนจะนำไปเสิร์ฟนั้นก็ต้องเอาน้ำแอปเปิ้ลหมากนี้
เคี่ยวกับน้ำตาลอ้อยด้วยไฟอ่อน
เป็นเวลานานกว่าสองชั่วโมงเลยทีเดียวค่ะ
ที่ต้องทำแบบนี้ก็เพื่อทำการฆ่าเชื้อ
และปรุงรสชาติไม่ให้เปรี้ยวจนเกินไป
เพราะฉะนั้นคุณลูกค้าทุกท่านก็มั่นใจได้เลยว่า
น้ำซุปของป้านางสะอาดและอร่อยถูกปากอย่างแน่นอนค่ะ
มีเส้นมีซุปแล้วนะครับผมนี่เครื่องปรุง

เริ่มนี้ก่อน นี่คืออะไร เริ่มนี้ก่อน น้ำขิง
สมผักชี มันหอมค่ะ ทำไมต้องใช้น้ำขิงอะ นี่คือสูตรดั้งเดิม
อะไร พริกเผาทำเอง อันเนี้ย เต้าเจี้ยวอันนี้บอกอันนี้ อันนี้พริกเผา ทำเองค่ะ อันนี้เต้าเจี้ยวค่ะ

แบบเค็มแบบเค็มอันนี้ซื้อสำเร็จมาเลยไม่ได้ปรุงอะไร

เห็นส่วนผสมแต่ละอย่างแล้วต้องลองชิม

เมนูข้าวซอยน้ำซู่ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นเมนูอาหารเจนี้
ไม่ได้มีส่วนประกอบเพียงแค่เส้นน้ำสู้และเครื่องปรุงเพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ
ที่นี่เขาก็ยังใส่ผักลงไปอีกด้วย
ซึ่งก็จะมีทั้งผักสดและผักลวก
เรียกได้ว่าเพิ่มทั้งคุณค่าทางสารอาหารและเพิ่มรสชาติให้กับเมนูนี้อีกด้วยล่ะค่ะ
ชมลีลาป้านางปรุงข้าวซอยน้ำซู่แบบนี้แล้ว
ชักอยากจะรู้แล้วล่ะค่ะว่ารสชาติจะเป็นยังไง
เดี๋ยวเรารีบเสิร์ฟเมนูนี้ขึ้นโต๊ะ
เฮียน็อตเขาได้ลองชิมกันสักหน่อยดีกว่านะคะ
เอ้าลุยเจ้า
เอาละข้าวซอยน้ำซู่อยู่ตรงหน้าแล้วคุณป้า
ทานยังไงเนี่ยวิธีการรับประทานที่ถูกต้อง

ใครบอกว่าอร่อยเราบอกเองหรือว่าลูกค้า

มีถั่วลิสงถั่วป่นถั่วงอกถั่วฝักยาว
ถั่วฝักยาวถั่วลิสงถั่วหมัก จ้ะ
มันจะออกแบบ เปรี้ยว เปรี้ยวหวานหวานเปรี้ยวหวานหวาน

นิ่มมาก อร่อย นิ่มเลยล่ะ

มีป้านางคนเดียวแล้วถ้ามาเชียงรายมาที่แม่สายเนี่ย
ร้านเดียวค่ะไม่กินข้าวพื้นป้านางไม่ถึงแม่สาย ไอ้ข้าวซอย
ร้านขายอาหารอะไร ขายของอาหารเจค่ะ
อาหารเจที่เป็นอาหารดั้งเดิมจากสิบสองปันนา

มีแปดเมนูค่ะ มีข้าวผืนถั่วเหลือง

เดี๋ยวนะไอ้แรมฟืนที่ว่าก็คือตัวนี้
ที่มาของชื่อข้าวแรมฟืนมาจากอะไร
เขาทำจากข้าวค่ะ แรมกินได้แดมเดียว

ฟืนมาจากฟืนที่ไม้ฟืนนี่แหละ
ก็คือทำให้สุกโดยใช้ฟืน จ้ะ

อ่าโดยใช้ฟืนแล้วก็แรมก็คือว่าทำเสร็จวันนั้นต้องกินวันนี้

อันนี้อร่อยมากๆเลย

ทำเช่ก่อน เช่ก่อนนอน
แช่ก่อนเราก่อนเรานอนเราแช่ทิ้งไว้ทั้งคืน

เข้าให้ละเอียดเลยจากนั้น จากนั้นก็มากรองอีกที
เอากากออกเนอะ เอากากออกอ่าแล้วก็มาตั้งไฟ ตั้ง
เดี๋ยวมากวนกวนแล้วก็เทใส่ถาดทิ้งไว้ยี่สิบนาทีขายได้ละ ขายได้แล้วเป็นอาหารดั้งเดิมของชาวสิบสองปันนา เหมือนกันสิบสอง ปันนาเดี๋ยวนี้อู้ทั่วเลยสิบสองปันนากรุงเทพเชียงใหม่ขึ้นใหญ่เลยแต่ก่อนที่กิน
เป็นนะ อืมอันนี้ทำจากข้าวอันนี้ทำจากอะไร
ถั่วลิสงค่ะถั่ วลิสงก็จะออกเป็นสี
ม่วงอย่างงี้สีแดงนะลองกินเลย ถั่วลิสงสีแดง
นิ่ม ในข้าวพื้นทอด อันนี้อะไร

วันนี้ก็สามสิบกว่าสองปีแล้ว
ความนิยมของชาวเชียงรายและนักท่องเที่ยวที่มากินข้าวซอยน้ำซู่เนี่ยเป็นไงบ้าง

ที่ชลบุรีอะไปแข่งอาหารสามสี่ภาคอะ

ก็ยังไม่รู้ค่ะเพิ่งเสร็จมาเนี่ยจริง

เราไม่ว่าละเราเราเราก็ไปได้ไปก็ดีใจแล้ว

มาถึงแม่สายแล้วแต่ไม่รู้ร้านป้านางอยู่ไหน
ก็เข้ามาซอยเทศบาลสิบหกค่ะเข้ามาก็ถึงแล้วค่ะ

หมดทุกวันเลย หมดทุกวันเลย หมดทุกวันเลย

ส่วนใหญ่มันมีขาประจำอยู่แล้วค่ะแต่ขาจรเพิ่มเข้ามา

คนไทยที่มาทาน ทุกทุกภาษาเลยอิสลามอะไรมีหมดเลย อะโอเควันนี้ขอบคุณป้านางมากมากนะครับ
ให้ความรู้กับอาหาร สิบสอง ปันนานะครับผมอาหาร ที่เรียกได้ว่าเป็นเมนูดังของจังหวัดเชียงรายแห่งนี้ครับ
ขอบคุณมากครับ จ้าสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
ผ่านไปแล้วสำหรับเมนูเส้นสัญชาติไทย สิบสอง ปันนาค่ะ เดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่
ช่วงหน้าเรามีเมนูบะหมี่ผัดสไตล์จีนยูนานมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันรับรองว่าเด็ดสถานยุทธภพแน่นอน